ค่ะเมื่อวานนี้คุณมีฉากแบบว่าให้ชาวลำปางได้อิจฉากันด้วยกระหนุนกระหนิงจริงๆ
ทำเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนั่นเองค่ะ

เสื้อสีสันสดใสมากเลยสีชมพูนะคะก็อยู่เคียงข้างคุณตูนกันไปคุณผู้ชมค่ะ
อ้าวก็วิ่งกันท่ามกลางเพื่อนพี่น้องนะคะคนบันเทิงอีกเพียบเลยค่ะ
สำหรับเวียแล้วก็เบลล่านะคะไม่ว่าจะเป็นพีมระนิดา
บอยปกรณ์บ๊วยเชษฐวุฒิโยยศวดีแล้วก็เออัญชลีค่ะ
ว่าที่เจ้าบ่าวก็มาด้วยนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างพุทธกระจุยแล้วก็อีกมากมายเลยค่ะ
งานนี้บอกเลยนะว่าประชาชนชาวลำปางนั้นฟินสุดๆเลยค่ะ
เพราะได้ทั้งร่วมทำบุญบริจาคเงินเข้าโครงการ
แล้วก็ยังได้เห็นมุมกระหนุงกระหนิงน่ารักแบบเบาด้วยคุณ
ระหว่างวิ่งนะคะของคู่หวานต่างช่องคู่นี้ด้วยค่ะ
หลายคนก็เห็นภาพแล้วเอ้ยนะคะ
เบลล่าก็ส่งกำลังใจให้กับพี่เวีย
พี่เวียไม่ใช่ครั้งแรกในการร่วมวิ่งเก้าคนละเก้านะคะคราวที่แล้วค่ะ
คราวก่อนนะร่วมวิ่งกับคุณโดมนะคุณเคนภูมิสามหล่อไปพร้อมกันคุณ

คนมารุมถ่ายรูปมาบริจาคได้ด้วยนะคะ
เห็นแบบนี้แล้วเป็นกำลังใจให้ทั้งคณะเก้าคนละเก้าเลย
แต่ว่าชุดคุณก้อยเนี่ยแม้สดใสตั้งแต่ลำปาง